เรื่องของความเชื่อเนี่ยมีมาหลากหลายรูปแบบ
มีอีกหนึ่งความเชื่อเรื่องนี้ไม่ต้องวิ่งนะคะ

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีนางรำ
เขาไปร่วมพิธีบวงสวงพญานาค
ขณะรำอยู่นั้นจู่เกิดซุดลงแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่านี่แหละองค์ลง
งลงจริงหรือเปล่ายังไงตามไปดูกันดีกว่านะ
เมื่อวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทางวัดวนสันติการามบ้านโนนน้ำเกลี้ยงอยู่ที่ตำบลโพนทอง
อำเภอเมืองกาลสินเขามีการจัดพิธีบวงสวงพญาวิสุทธินิลการนคราชขึ้นมา
ซึ่งเป็นองค์พญานาคองค์ใหญ่เลยนะคะที่เกิดขึ้นจากแรงศรัทธาของชาวบ้าน
ร่วมกันสร้างขึ้นให้เป็นแหล่งศูนย์รวมจิตใจของผู้ที่มีความเชื่อ
และก็ต้องการมากราบไหว้มาสักการะองค์พญานาคาราชนั่นเอง

พิธีใหญ่โตแบบนี้เลยคุณผู้ชมเห็นไหม
แล้วภายในพิธีเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้เริ่มด้วยการประกอบพิธีบวงสวง
การถวายเครื่องเส้นไหว้อาหารคาวอาหารหวานผลไม้
จากนั้นก็จะมีการร่ายรำค่ะเป็นการรำถวายในพิธีบวงสวง
โดยชาวบ้านที่มาฟ้อนรำกันอย่างสวยงามมากมายแบบนี้

แล้วคุณตั้งใจดูนะในระหว่างที่เหล่าบรรดานนางรำทำการไล่รำบวงสวงสักพักหนึ่ง

ก็คือมีนางรำอยู่ท่านหนึ่งที่มาร่วมรำบวงสวง
เกิดอาการผิดปกติซุดลงคุณเห็นไหม

ซุดลงไปพอซุดลงไปแล้วร้องไห้ออกมาด้วย
หลังจากนั้นอาการแบบนี้เลยค่ะตัวเกร็งมือไม้เกร็งไปหมด
แต่ยังเหมือนมีอาการร้องไห้อยู่ตลอดเวลา
ชาวบ้านที่เห็นก็ช่วยกันพยุงนะ
แล้วก็พานางรำออกมาเพื่อปฐมพยาบาลกันอยู่นานสองนาน
แต่ว่าอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
ยังมีการตัวเกร็งอยู่คุณเห็นไหม
แบบนี้ต้องทำยังไงรู้ไหม ทำไง
หมอพรามท่านนี้เข้ามาแล้วก็ทำการสวดมนต์
พร้อมกับรูปบริเวณคางของนางรำแบบนี้ค่ะ
รูปไปรูปมาสวดมนต์ไปด้วยปรากฏว่า
อาการของเธอดีขึ้น ดีขึ้นเรื่อย
จนสามารถลุกขึ้นได้แล้วค่ะ
แบบนี้ ซึ่งชาวบ้านเขาก็เล่าให้ฟังนะ
ว่าอาการที่เกิดขึ้นทางหมอพรามบอกว่า
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะลงมาเข้านางรำ
หรือที่เรียกว่าอาการองค์ลงนั่นเอง
เป็นการแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่พญาวิสุทธินิลการนคราช
ที่จะมาบันดาลให้ความสุขความโชคลาภมั่งมีสีสุขกับชาวบ้านแห่งนี้
และนี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลอีกเช่นเดียวกัน
เราย้ำกันเป็นประจำว่าให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม
หลังจากที่นางรำฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยนะ
ก็ให้นางรำมาบอกท่าน
มาขอคำมามาบอกท่านหน่อยแล้วก็ทำพิธีกันนะ
เป็นอันเสร็จสิ้นจริงเป็นความเชื่อของชาวบ้านเขาอยู่แล้ว
เรื่องความเชื่อแบบนี้หลายเรื่องมันก็พิสูจน์ไม่ได้

ล้มพับไปเนื่องจากว่าอากาศร้อนก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้นะคะ
อันนี้ก็จริงแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวไปตรวจสุขภาพอีกทีดีกว่าเนาะ